สวัสดีครับทุกคนขอบคุณทุกคนทุกวันใหม่ขอบคุณทุกวันใหม่ขอบคุณทุกวันใหม่
ทุกวันใหม่ทุกวันใหม่ทุกวันใหม่

ทุกวันใหม่ทุกวันใหม่

ทุกวันใหม่ทุกวันใหม่
ทุกวันใหม่ทุกวันใหม่

ทุกวันใหม่ทุกวันใหม่

ทุกวันใหม่ทุกวันใหม่

ทุกวันใหม่ทุกวันใหม่
ทุกวันใหม่ทุกวันใหม่
ครับเยี่ยม
ทุกวันใหม่ทุกวันใหม่
ใช่มีสองอันสองฝั่ง

ทุกวันใหม่ทุกวันใหม่

ทุกวันใหม่ทุกวันใหม่
ทุกวันใหม่ทุกวันใหม่

หือ
ที่นี่นะครับ ของแก
ทุกวันใหม่ทุกวันใหม่

ทุกวันใหม่ทุกวันใหม่
อ้าว
ทุกวันใหม่ทุกวันใหม่

ทุกวันใหม่ทุกวันใหม่

ใส่รองเท้าเข้าไปได้ ไม่เจ็บ เออ

ไม่ทำ

แล้วออกมาก็พอดีอะ

เราเคลียร์เลย ตรงนู้นแหละลูก